ถ่ายไปเลย ถ่ายถ่ายไป ไม่ ตาไม่ใช่น้อย

ถ่าย ถ่ายแล้วลงไปเลย

ใครตี ห้ามทำร้าย ขยี้เบอร์ไหมขยี้เบอร์ไหม

ไปอัน เนี่ย ทำร้ายอะไรเอา ยกชุด ใคร ใคร ใคร ผู้นำ เนี่ย ครับนี่ครับ คือคือ นี่ ไป ไป ข้าสู้กันทำงานอยู่ นี่แน่ ทำไม แล้วทำไมถึงเลือด
น้อยใครเป็นผู้นำ ลุก
เดี๋ยวขอเอาผู้นำก่อน

ฟันคอ สู้ตรงไหน ทำไมต้องทำร้าย ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป

หนูได้ยินปุ๊บหนูก็เลยวิ่งไป แล้วทีเนี้ยมันมืดหนูก็ตะโกนเสียงนำหน้าไปก่อนว่า
ใครทำใครทำอะไรกันมีอะไรมีอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ขึ้นไปหนูเห็นว่าพ่อโดนทำร้ายอยู่หนูก็เลยกดคลิปบันทึก
แล้วทีเนี้ยตำรวจเขาเลยบอกเอามึงถ่ายมึงถ่ายแน่จริงมึงถ่าย
แล้วมึงก็เอาไปโพสต์ด้วยนะแล้วทีนี้หนูบอกว่าทำอะไรกัน
ทำไมต้องทำร้ายทำไมต้องซ้อมทำไมต้องตีแบบนี้
เหมือนตามในคลิปเลยค่ะแล้วทีนี้ตำรวจก็บอก
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำถ้าดูจากในคลิปเหมือนตำรวจแบบเช็ดเลือดให้อะ
พยายามเช็ดเลือดให้พ่อก็บอกว่าฟันหักมันเตะพ่อ
วันรุ่งขึ้นหนูไปเยี่ยมไปเยี่ยมพ่อคือพ่อบอกว่าเจ็บ
เจ็บซี่โครงมากเลยหนูระบมอะไรเงี้ยพ่อกินข้าวไม่ได้
เอ่อ แล้ววันคืนที่จับไป ไม่ได้เอาไปที่โรงพัก
หนูตามไปเลยตามไปที่โรงพักหนูไปถามร้อยเวรร้อยเวร
บอกไม่มีไม่ได้พามานี่ หนูถามว่าพ่อโดนทำร้ายมาอย่างเงี้ย
คือหนูต้องทำยังไงอะคะตำรวจก็บอกว่า อ่า
ตำรวจมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ ตำรวจจะพาไปไหนก็ได้
เป็นเวลาสามวันถ้าคุณจะเอาเรื่องคุณก็ไปฟ้อง
หนูไปแจ้งความเอาเอง คือ ตำรวจมีสิทธิ์ทำแบบนี้ไหมคะ
แบบ หนูอยากรู้ว่าตำรวจทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
มันไม่ใช่ของพ่อ พ่อโดนบังคับ พ่อไม่ยอมรับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยของมึงมึงรับมึงรับ
พ่อเขาก็กำมือไว้ว่ามันไม่ใช่ของผม
ผมไม่เอาผมไม่เอามันไม่ใช่ของผม เอ่อ
ถ้ามึงไม่รับ ถ้ามึงไม่รับกูจะเพิ่มข้อถ้าฟังจากในคลิปอะ
ถ้ามึงไม่รับอะเดี๋ยวมึงจะโดนข้อหาเพิ่ม ทำรุนแรงเกินไป
หนูว่าแบบนี้เขาเขาก็แก่แล้วตัวเขาก็เล็กเขา
เขาไม่ต่อสู้เขาไม่ขัดขืนถ้าจะว่ากันไปตามกฎหมาย
ถ้าผิดคือผิดเรายอมรับแต่นี่คือทำร้ายคือแบบ
แล้วก็มาแบบ คือกูไม่ได้ทำคำพูดตำรวจคือแบบ
กูไม่ได้ทำมึงดูซิใครทำไม่มีใครทำอะไรเลย
ไม่มีไม่มีใครทำทำไมเลือดพ่อ ออกขนาดนั้นแล้ว
มาที่โรงพักนี่คือ พ่อเจ็บระบมหมดเช้าวันรุ่งขึ้น
หนูก็อยากพาไปหาหมอแต่เขาหนูก็ไม่ได้ไปสอบถาม
หนูคิดว่าจะเดินเรื่องได้ไวคิดว่าวันวันรุ่งขึ้น
จะเดินเรื่องส่งตัวแล้วหนูเตรียมหาตังค์เตรียมประกันไง
เปลี่ยนถูกเตรียมใส่คนหลังกว่า
ตอบร่วมได้นะครับแขนตอนออกขนาดประกัน